คือพี่อะ ขับรถ แย่มากๆเลยค่ะ
มันมีปัญหาอะไรผมผมผมขอถามหน่อย
ตอนแรกพี่ก็ขับขับโดนฟุตบาทหรือขับโดนอะไรประตูดังลั่นเลยค่ะ
ชนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ?
คือตอนแรกหนูหนูหลับอยู่ไงคะแล้วหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือชนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้มอเตอร์ไซค์ มีคน มันชนตรงไหนอะชนชนมอเตอร์ไซค์มันชนตรงไหนล่ะ
ถ้าไม่พอใจแล้วก็โทรไปเลย โทรแน่นอนค่ะไม่ต้องท้าค่ะ
เดี๋ยวนี้สื่อมันแรงนะคะพี่อยากทำอาชีพ นี้อยู่อยากทำงานอยู่ เออ
กรุณา อันนี้คือรถโดยสารรถบริการคุณต้องมีความแบบ
ให้ทุกคนเชื่อมั่นได้ค่ะ อันนี้มันมันน่ากลัวเกินไปค่ะ
ผมขับไม่ได้ชนเลยไม่ได้ชน เลย ชน ค่ะมันมีมันมีเสียงชนอยู่ประตูดังลั่นแล้วเมื่อกี้คุณก็
ปิดประตูชนผู้โดยสารปิดประตูโดนผู้โดยสารไม่ขอโทษสักคำ

แต่เมื่อกี้ มันชัดเจนเลยค่ะพี่ขับไม่มีสติพี่พัก
ก่อนค่ะทุกคนมีชีวิตอยู่ค่ะอยากยังยังอยากมีชีวิตอยู่
มีหน้าที่ต้องทำ มีภาระต้องอยู่ ไม่ไม่ใช่จะมา
มีความไม่ปลอดภัยตรงนี้ค่ะ พี่ขับรถพี่ต้องรู้ limit ตัวเองค่ะ
ถ้าไม่ไหวเมาง่วง หรืออะไร กรุณาพัก ผ่อนค่ะ เพชรเพชรเพชร เพชรอธิบายให้เขาฟังสิ
เริ่มต้นนะคะ มันตั้งแต่มาจอดรถค่ะ ใครขึ้นตั้งแต่ท่ารถบ้างคะ?
มีใครขึ้น ทุกคนขึ้นนะคะ อันนี้อัดเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ยังไงกฎหมายมีนะคะ ไม่กลัวเหมือนกันค่ะ
ถ้าจะทำอะไร เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไม่ใช่พี่ถ้าเขาชนหรือว่าไงเดี๋ยวคู่กรณีก็ต้องมา ชน

เอางี้ดีกว่าถ้าถ้าไม่พอใจนะถ่ายรูปเข้าบริษัทไปเลย
ใช่ค่ะ ถ่ายแน่นอนค่ะ ผมผมโอเค เข้าบริษัทไปเลย ค่ะแต่
แต่ฟังก่อนนะคะเหตุเกิดขึ้นขึ้นตั้งแต่เอ่อในในอู่
รถแล้วค่ะ คือเขาจะขึ้นรถกันต่อคิวขึ้นกัน อันนี้คือโค้ง
ปาดไปคือไม่กลัวผู้โดยสารแบบโดนรถเหยียบไม่ไม่ห่วงความปลอด
ทุกคนขึ้นทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าเขาขับยังไงมีคน
ว่าเราเสียเงินมาใช้บริการแต่ทำไม
คนขับขับรถแย่แบบนี้มีคนพูดค่ะ โอเคโอเคงั้นก็ผิดเอาไป
ฟังก่อนค่ะ อันดับที่สองคือชนเอ่อประตูเปิดประตูงับ

ผมไม่เห็นผมเห็นไม่ทัน เห็นไม่ทันหนูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ได้ยินเสียงว่ามันดังมากคือหนูกำลังแบบงีบหลับอยู่อะ
สองแล้วนะคะสามคือเปิดประตูค้างไว้ลูกลูกผู้โดยสารจะลงรถ
ปิดประตูงับเขาเกือบโดนเกือบงับถ้างับแรงนี่คือ
บาดเจ็บได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นพยานใช่ไหมคะ
เป็นพยานนะคะ เมื่อกี้อันดับต่อไปเหมือนกัน
จะงับประตูผู้โดยสารอีกแล้ว ปิดประตูงับผู้โดยสารอีกแล้ว
แค่ดูหน้าค่ะ ดูหน้าก็รู้ว่าคุณไม่มีสติค่ะ
คุณต้องยอมรับค่ะ การขับรถมันต้องปลอดภัย

จะลงค่ะ จอดด้วยค่ะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ รถเมล์คันนี้เลยค่ะ

แรกก็สังเกตนะคะว่าคนมาพูดไหมเพราะว่า เขาก็เป็นเด็กอยู่นะ
ข้างเยอะกันนะคะ คือเราก็ ไม่รู้ว่าปลายทางไปมันอาจจะเกิดอะไรร้ายกว่านี้หรือเปล่า ครับ
เราก็เลยตัดสินใจที่จะอัดคลิปแล้วก็เดินไป
อย่างน้อยมันก็ได้เตือนสติคนขับว่าเฮ้ยนะตอนนี้คุณ คุณยังไหวไหมต่อไปได้หรือเปล่าอะค่ะ
หนักคือเขาชนมอเตอร์ไซค์ค่ะซึ่งมอเตอร์ไซค์อะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
เพราะว่าทางมันค่อนข้างมืดเปลี่ยวด้วย
ปิดประตูงับผู้โดยสารสองรอบ
ผู้โดยสารก็แตกกันหนี ลงจากรถ
แล้วก็มาชนฟุตบาทแล้วก็ขับรถส่ายไปส่ายมา

ออกมาจากตรงที่นั่งรถอะหนูก็รีบถอยหลังค่ะ
ออกมาด้วยค่ะก็เลยไม่ได้แต่สังเกตหน้าตาแล้วค่ะ
อืมคือรู้เลย มึนแต่ว่าไม่รู้ว่าเมาอะไรนะคะ
ทั้งคนขับกระเป๋ารวมถึง ผู้โดยสารค่ะ อืม

การหาคนมาเนี่ยคือต้องคัดกรองด้วย
แล้วก็ต้องเช็คคนขับด้วยค่ะ
ว่า เออแอลกอฮอล์มันต้องเป็นศูนย์
ความความสมาเออสติสมาธิในการขับรถน้อยอะไร
ค่ะ อยากให้ช่วย ให้อะค่ะครับ